แววมาว่าเหมือนจะมีคนคุยนะคะ
ก่อนหน้านี้คือมีข่าวทั้งข่าวกับผู้ชายบ้าง

อันนี้เริ่มจะชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
สำหรับสเปคของเขาแม้ว่าจะมีความโสดตามมาด้วยก็ตาม

ขอมองแบบสายฝอหน่อยขอแบบผมทองผมบลอนสไตล์ฝรั่งแบบนี้
ไม่รู้ว่าพี่แจ๊กกะรีนของเราจะเข้าตาหรือเปล่า
มีมาคุยบ้างครับมีแต่ก็แบบว่าแต่เขามาคุยก็ไป
ส่วนมากจะเป็นเพื่อนกันมากกว่าก็ส่วนมากก็เป็นเพื่อนกันนะฮะ

แต่คือก็เคยมีคุยแต่ก็ไปส่วนมากก็เป็นเพื่อนกันครับ
มีแฟนมีคนรักมันก็ถือเป็นเรื่องใหญ่นะ
เพราะว่าสามสิบกว่าแล้วมันก็ต้องแบบคือถ้ามีแฟนมันก็ต้องจริงจังถูกป่ะ
ก็ต้องอย่างนั้นไปแต่คือตอนนี้เราดูแลอะไรให้มันดีก่อนทำงาน
แล้วสักวันมันจะเจอมันก็เจอเองถูกป่ะยิ่งหายิ่งไม่เจอนะ
คือจะบอกว่าหลังใหม่นะคุณผู้ชมเมาส์มอยเรื่องแบบ
สไตล์สายฝ่อเยอะเหมือนกันกับพี่แจ๊กกะรีน
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเห็นพี่แจ๊คหัวทองหน่อยหรือเปล่า
ก็เลยเมาส์มอยออกเรื่องนี้นะคะ
สเปคครั้งหน้าอาจจะเห็นหนุ่มป๊อปนะคะมีข่าวกับสาวฝรั่งก็ได้นะคะ
หรือว่าจะเป็นข่าวกับพี่แจ๊กกะรีนของเรา

ผมนั่นก็พี่แจ๊คให้พี่แจ๊คพักผ่อนก่อน